รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
สามารถรับชมได้ทุกวัย
ยกที่สองของศึกชิงล้าน คุณแม่ประสบอุบัติเหตุรถชนค่ะ
สลบไป ยี่สิบหก วันค่ะ

แต่ว่าทางที่บ้านคือไม่มีเงินจริง
ตอนนั้นยังผ่อนบ้านอยู่ ครับ

เคยเกิดเหตุการณ์อะไรเกี่ยวกับบ้าน
นั่งดูหนังกันอยู่ที่บ้านครับนั่งดูโทรทัศน์แล้ว
มันหักตกใจครับแล้วก็หันไปหาแม่
หักอีกแล้ว หักอีกแล้ว อย่าดูหมิ่น
บีมและ
น้อยนาร้อง ร้องได้ให้ล้าน

กาการแข่งขันนักสู้ชิงล้านทั้งสองคนที่มาประชันกัน
จะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำตามเนื้อเพลง
เพื่อสะสมเงินทุนร่วมกันตามลำดับขั้น
ร้องถูกอยู่ต่อร้องผิดกลับบ้านและเงินทุนที่สะสมมา
จะตกเป็นของผู้ที่ร้องถูกหากร้องผิดทั้งคู่
แบ่งเงินทุนสะสมกันคนละครึ่งร้องถูกต้องครบสิบเพลง
รับไปเลยคนละหนึ่งล้านบาทโดยผู้เข้าแข่งขัน
มีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยคนละสองในสามแผ่นป้ายตลอดการแข่งขัน
ตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่ร้องผิดได้หนึ่งคำ
เปลี่ยนเพลงและเพลงเก่งของคุณ
นักสู้ชิงล้าน
สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักของเรานะครับและก็แฟนไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองแห่งนี้นะครับ
กลับมาแล้วนะครับตามสัญญาของเราทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ สิบแปดนาฬิกาตรงนะครับ
หลังเคารพทงชาติแบบนี้ทั้งสองวันเลยกับร้องได้ให้ล้านนักสู้ชิงล้าน
เป็นการประชันในเรื่องของความแม่นยำในเนื้อเพลงนะครับผ่านบทเพลงลูกทุ่ง
โดยเราจะมีนักสู้สองท่านด้วยกันนะครับขึ้นมาชิงเงินล้านจากทางรายการของเรา
บนเวทีแห่งนี้ครับถ้าหากว่าร้องถูกต้องทั้งสองท่าน
ไปจนถึงยกที่สิบเลยนะครับรับไปเลยคนละหนึ่งล้านบาทรวมเป็นสองล้านบาทครับ
เราอยู่ในยกที่สองของศึกชิงล้านระหว่าง
นักสู้หนึ่งสมัยจากมุมแดงน้องน้อยนาสาวน้อยวัยใส
ที่มีหัวใจดวงน้อยเพื่อครอบครัวพบกับผู้ท้าชิงจากมุมน้ำเงิน
คุณบีมหนุ่มหัวใจศิลป์ขอยืนหยัดเพื่อสืบสานวัฒนธรรมไทย
ผลการแข่งขันในยกนี้จะเป็นอย่างไร
มาติดตามชมกันครับ
สวัสดีครับสวัสดีนะครับ

หลบแทบไม่ทันเลย หลบแทบไม่ทัน
ปริมว่าจะชนให้กระเด็นไปเลยนะครับ
ก็ขอต้อนรับสู่ร้องได้ให้ล้านนักสู้ชิงล้านนะครับ

มากับครอบครัวที่แสนจะอบอุ่นของน้องน้อยนานะครับ
มีอากงศิลปอาม่าสุคุณแม่จูนและน้องแตงกวานะครับ

ฝั่งของคุณบีมนะคะมากับคุณแม่แล้วก็คุณครูนะคะ
คุณแม่จิ๋มแล้วก็คุณครูเท่นะคะสวัสดีค่ะ
และนอกจากนั้นก็ยังมีแก๊ง support นะคะอีกสี่คนนะคะ
ที่นั่งอยู่ด้านหลังและชอบเล่นกับกล้องมากครับนี่นะคะ
น้องซ้อนน้องโต้น้องก้าวน้องบั๊ก
นี่ แล้ว วันนี้ทำไมนิ่งเลยไม่โบกไม้โบกมือครับ โบกไม้โบกมือได้ อ่านะ ฮะ นะฮะ

นักศึกษาเต็มยศเลย นะครับ มารอเราเอาการอยู่นะครับ ครับ เลย
บายใจแหละวันนี้เพราะว่าเขาร้องไปก่อนแล้วหนึ่งเพลง ครับ
เป็นพระเอกในหัวใจเธอ ได้ไหมเราเออ หากเธอหัวใจยังว่าง
วันนี้จะให้น้อยหน่าเริ่มก่อนนะครับบีมไปพักได้ก่อนนะครับเชิญเลยครับ
นักสู้หนึ่งสมัยจากมุมแดงน้องน้อยนา
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงเกษยานามสกุลเดชวิไลเรือง ชื่อเล่นชื่อว่าน้อยหน่า อายุ สิบ ขวบค่ะ
หนูเรียนอยู่ชั้นป ห้า ค่ะ หนูอยู่โรงเรียนหมู่บ้านเศรษฐกิจผู้ประดับราชสามัคคี อยู่จังหวัดกรุงเทพมหานครค่ะ
น้อยหนาเด็กหญิงที่โตมากับร้านขายของชำ
ครอบครัวของเธอประกอบด้วยสมาชิกทั้งหมดห้าคน
แม่ของหนูชื่อแม่จูน อายุ สามสิบเก้า ปีค่ะ
แม่ก็ประสบอุบัติเหตุรถชนค่ะ
คุณแม่ก็สลบไปยี่สิบหกวันค่ะ
แล้วก็ทำให้แม่มือขวาเนี่ยไม่มีแรงค่ะ
สมองก็คิดช้าค่ะ
เวลาข้ามถนนหรือว่าทำอะไรเนี่ยบวกเลขอะแม่ก็จะช้าค่ะ
พ่อกับแม่ของหนูแยกทางกันตอนที่หนูอายุห้าขวบค่ะ
พ่อก็ไม่ได้ติดต่อมานานแล้วค่ะ
หนูก็ปลอบใจน้องค่ะว่าไม่เป็นไรเรายังมีแม่อยู่นะ
พ่อของน้อยหนาก็เลิกกับแม่ของน้อยหนาไปหลายปีแล้วค่ะ
ตั้งแต่ลูกคนเล็กก็ได้ไม่กี่เดือนนะคะ

อาม่ากับอากงก็เลยต้องเลี้ยงดูทั้งสองคนแล้วก็แม่เขาด้วยค่ะ
สิ่งที่หนูเป็นห่วงมากที่สุดคืออากงกับอาม่าค่ะ
เพราะว่าอากงกับอาม่าแก่แล้ว แล้วก็ร่างกายก็ไม่ค่อยแข็งแรงค่ะ
หนูก็อยากได้เงินรางวัลจากรายการร้องได้ให้ล้าน
เพื่อเป็นทุนการศึกษาของหนูแล้วก็ของน้องค่ะ
เพื่อว่าจะแบ่งเบาภาระของอากงอาม่าแม่ค่ะ
ก่อนจะร้องเราก็อยากจะคุยกันสักนิดนึงเพราะว่าเป็นห่วง
เป็นห่วงน้อยหนาเป็นพิเศษเลยเพราะว่าที่บ้านเนี่ย
มีผู้ใหญ่สองท่านอากงกับอาม่าแล้วก็ยังมีคุณแม่ที่ไม่ค่อยสบายด้วย
น้อยหนาเล่าเรื่องคุณแม่ให้ฟังหน่อยได้ไหม
ณตอนที่คุณแม่ถูกรถชนเนี่ยตอนนั้นน้อยหน่ายังไม่ได้เกิดเลย

ก็คุณแม่ประสบอุบัติเหตุรถชนค่ะ

สลบไป ยี่สิบหก วันค่ะ

ก็เขาไปส่งน้องไปโรงเรียนค่ะ
ขากลับเลี้ยวเข้าซอยที่บ้าน

ซึ่งเป็นมอเตอร์ไซค์ด้วยกัน ค่ะ แล้วก็

คือรถแอมบูลันซ์มารับไป
เขาบอกว่าเขาจะพาไปโรงพยาบาลเอกชน
เขาก็พาไปพาไปเสร็จ
เขาบอกว่าต้องผ่าตัดสมอง
คือรอไม่ได้คือด่วนอาการหนัก
แต่ว่าทางที่บ้านคือไม่มีเงินจริง

สุดท้ายเขาก็เลยหาโรงพยาบาลของรัฐให้

สิบหกวันอยู่โรงพยาบาล ยี่สิบหกวัน

หลังจากที่สลบไปยี่สิบหกวัน
ลูกสาวฟื้นลืมตามา
เขาตอบสนองปกติไหมคะอาม่า
ก็คือมองตาแต่ว่าเขาจำไม่ได้
ใจเอิ้น

เรื่องละเอียดอ่อนในครอบครัวอีกหนึ่งเรื่อง
อาจจะเป็นคำถามเซ็นสิทีฟกับเด็กหน่อย
ณตอนนี้คุณพ่อของน้องอยู่ที่ไหนคะอาม่า

แต่ว่าเขาก็ ไม่มาหาลูก แต่
ไม่ได้เป็นครอบครัวเดียวกันแล้ว ไม่ค่ะ

เขาอาจจะแบบว่าเห็นลูกเราเป็นอย่างนี้มั้ง

แต่ว่าณตอนที่มาคบกันก็เป็นอยู่แล้ว

เขาก็บอกว่าไม่เป็นไรรับได้

บางทีเขามาเขาไปทำงานที่อื่น

ไม่ส่งส่งเงินมาให้ลูก

พอเขามาหาแม่เขาเขาก็
หาแต่แม่เขาไม่มาหาครอบครัว
ถามน้อยนานะคะเจอคุณพ่อล่าสุดเมื่อไหร่คะ
นานเลยค่ะ นานแล้ว

หนูชอบร้องเพลงน้องชอบเรียนหนังสือ
พ่อก็บอกว่าอย่าไปเอาร้องเพลงร้องเพลิง
อย่างนี้แล้วพ่อก็โกรธหนู

แล้วตอนนั้นพ่อก็บอกว่าถ้าจะเอาเงินไป

อะ หือ
ไม่เป็นไรหายใจลึกก่อนไม่เป็นไรค่ะ
แล้ววันนี้น้อยหนาร้องไห้ทำไมคะ

มันออกมาเองใช่ไหม ถือว่าเข้มแข็งไหมคะน้อยหนา
บอกเขาว่าถ้าพ่อเขาไม่มาก็ไม่เป็นไรช่างเขา
ชีวิตนี้ก็ยังมีแม่อยู่ ยังมีอากงอยู่มีอาม่าอยู่แค่นั้นเอง ค่ะ
ถ้าเรามัวมองหาในส่วนที่ขาด
เราก็จะไม่มีโอกาสเห็นในสิ่งที่เรามี

ณตอนนี้ นั่งอยู่ตรงนี้ นี่คือสิ่งที่เรามีและสวยงามเหลือเกิน
นี่คือสมบัติล้ำค่าของน้อยหนาค่ะ
มันดีมากลองวิ่งลงไปกอดพวกเขาสินั่นอาจจะมีความสุขมากเลยลองไปสิ
เนี่ยสมบัติล้ำค่าของแท้ด้วยนะค่ะ
เมื่อไม่ได้ตรงนั้นเราก็ต้องหาเงินเอง

ส่งตัวเองดูแลครอบครัวของเราเอง

เคแล้วนะน้อยนานะพร้อมหรือยังที่จะมาเป็นนักสู้

พร้อมนะครับวันนี้น้อยนานะครับคนเก่งของเราจะต้องมาเริ่มนะฮะ
ยกที่สองนะครับ อินโทรยกที่สองของน้อยนามาเลยครับ

เอาละครับ

นี่เป็นไงคะได้ค่ะได้ไหมคะได้ร้อยเปอร์เซ็นต์

ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ต้องถามเหมือนเดิมนะครับ

เรามีให้สามแผ่นป้ายเลือกใช้ได้สองแผ่นป้าย

ในยกที่สองนี้จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ครับ

ยกที่สองครับเงินทุนสะสมมูลค่าสองหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้าน
ยกที่สองเพลงมาครับ
มองทุ่งสีทองเศร้าสวง ต้นข้าวโน้มรวงโค้งลงคอยคมเขียว
ท้อ เราเศร้าอยู่คนเดียว เขารอคอยคนเกี่ยวดังฉันเฝ้ารอเธอมา
เคยให้สัญญาต่อกัน เคยพร่ำรำพันว่าจะไม่ลืมบ้านนา
รอจนข้าวออกรวงอีกคราอยู่ไหนคนเคยสบตา มองหาไม่มีแม่เงา
สัญญาสัญญาบ้านทุ่ง ลืมของลืมคุ้ง ลืมทุ่งลืมรักสองเรา

ยิ่งรอยิ่งคอยยิ่งเหงา กลายเป็นสัญญาเศร้าๆเมื่อเธอนั้นลืมวาจา
มองทุ่งสีทองคราใด ยิ่งปวดหัวใจเมื่อใดที่คิดขึ้นมา

สัญญา สัญญาบ้านทุ่ง ลืมของลืมคุ้ง ลืมทุ่งลืมรักสองเรา

ยิ่งรอยิ่งคอยยิ่งเหงา
กลายเป็นสัญญาเศร้าๆเมื่อเธอนั้นลืมวาจา
มองทุ่งสีทองคราใด ยิ่งปวดหัวใจเมื่อใดที่คิดขึ้นมา

มาค่ะ

ครับยกที่สอง

ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ เอาไป

เอาไปแบ่งให้

เงินทุนสะสมมูลค่าสองหมื่นบาท

ร้อง

ให้ร้อง
ได้ให้ล้าน

สะสมเงินทุนร่วมกัน สองหมื่น บาท
ก็ผ่านยกที่สองมาครับ

เอาล่ะเป็นไงแม่

ตอนนี้ก็คงจะต้องมาถึงพี่บีมเขา

แบบจังหวะฮิปพอปได้ไหมน้อยนา

บีมเด็กหนุ่มยอดนักสู้คนขยัน
ผู้มีหลายความฝันที่ต้องฟันฝ่า
ครอบครัวของเขาอาศัยอยู่ที่จังหวัดระยอง
บีมเป็นเด็กที่มีความกระตันยูรับผิดชอบ
รักแม่รักพ่อรักพี่น้อง
เขาเป็นคนที่รักวัฒนธรรมไทยมาก
บ้านที่ผมอยู่ทุกวันนี้นะครับเป็นบ้านเก่า

เป็นเรือนหอของทวดแล้วก็มาเป็นของยายครับ
แล้วแม่ก็มาอยู่หลังจากที่ทิ้งรังไว้สิบสามปีครับ

ฝาบ้านตรงนี้ครับเป็นฝาบ้านเดิมครับ
ตอนนั้นมันยังมีความแข็งแรงมากกว่านี้ครับ

ตรงนี้ก็จะเป็นคานไม้ครับที่หักตอนที่นอนอยู่ครับ
แต่ว่าที่มันยังอยู่ได้เพราะว่าเดินสายไฟไว้กับเสาครับ
คือบีมเขาเห็นสภาพบ้านมันทุดโทรมมันพังเวลาน้ำ

เขาก็เลยอยากจะหาเงินมาซ่อมบ้านให้แม่
ดีใจ ดีใจมาก
ความตั้งใจของผมที่มาในรายการร้องได้ให้ล้านนะครับ
อยากจะเอาเงินมาซ่อมบ้านให้มีสภาพชีวิตที่ดีขึ้นครับ
แล้วเงินอีกส่วนหนึ่งก็จะเอาไปเป็นเงินสนับสนุนให้กับ
คณะหนังใหญ่วัดบ้านดอนครับจังหวัดระยอง
บ้านที่อยู่เนี่ยเห็นบอกเก่าแก่มาก

ทวดมายายแล้วก็มาคุณ

โอ้โหร้อยกว่าปีครับ

แต่ว่าภาพที่เห็นนะครับ
เป็น ของปัจจุบันก็คือว่าจะซ่อมแซมด้านล่างครับครับ

ใช่ครับเพราะว่าตรงนั้นเป็นเรือนหอเก่าของคุณทวด
แล้วมันผูกมากแล้วครับ
ก็คือส่วนประกอบทั้งหมดเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เป็นไม้

ซึ่งอยู่มาตั้งแต่ร้อยปีที่แล้ว

เห็นบอกเคยเกิดเหตุการณ์อะไรเกี่ยวกับบ้าน

นั่งดูหนังกันอยู่ที่บ้านครับนั่งดูโทรทัศน์

ก็ตกใจครับแล้วก็หันไปหาแม่

หักอีกแล้ว ไม่ใช่ครั้งแรกหัก อีกแล้ว

แต่ตอนนี้ก็คือ ความแข็งแรงประมาณไหนเนี่ย
ที่ที่อยู่กันทุกวันเนี่ยเหลือกี่เปอร์เซ็นต์

ถ้าอย่างฝนตกน้ำก็ท่วมด้านล่างครับที่เป็นปูน

คิดว่าค่าใช้จ่ายในการซ่อมนี่จะต้องใช้เงินเท่าไหร่คะ
ยังไม่ได้วางไว้เลยครับว่าเท่าไหร่
ถ้าได้แค่ไหนก็จะซ่อมแค่นั้นนะคะ
ณตอนนี้สิ่งที่ต้องซ่อมแบบเร่งด่วนเลยมีอะไรบ้าง
ก็คือตัวกำแพงกั้นห้องครับ
สำคัญเลยคือคานไม้ครับ หลังคาคาน

ต้องการเงินทุนเท่าไหร่เอาไปซ่อมแซมบ้านเนี่ย
ถ้าซ่อมแซมก็สี่หมื่นครับ
แต่ว่าส่วนที่เหลือก็อยากจะเอาไปให้กับหนังใหญ่ครับ

มั่นใจในตัวบีมด้วยนะขอให้โชคดีนะ

ในรอบนี้คุณแม่ล่ะคะมีอะไรอยากจะอวยพรลูกบ้างคุณแม่
ก็อยากให้เขาทำให้ดีที่สุดนะคะ

นี่ถือว่าเป็นลูกที่คุณแม่ภูมิใจไหมคะคุณแม่
ค่ะเพราะเขาไม่เคยทำอะไรให้ผิดหวังค่ะ

เขามีอยู่วันหนึ่งเขาจะแต่งตัวไปโรงเรียนเช้า

แม่เราป่วยเราต้องหยุดแม่ป่วยเราต้องหยุดดูแม่

คุณแม่ได้ยินอย่างนั้นแล้วคุณแม่รู้สึกยังไงคะ?
ดีใจมากไม่คิดว่า เขา เด็กเล็กจะคิดได้ขนาดนี้ค่ะแม่ วิ่งเลย

วันนี้ก็ยังห่วงใยยังรักคุณแม่อยู่เหมือนเดิม

ตอนนี้บีมมาถึงยกที่สาม กันแล้วนะครับ
ยกนี้นะครับเงินทุนสะสมมูลค่า สามหมื่น บาท
อินโทรยกที่สามของบีม

เพลงนี้ไม่เคยเกิดขึ้นในรายการของเรานี่เป็นครั้งแรก

กลิ่นโคลนสาบควายครับ ของชาญเย็นแขกครับ
โอ้โหชาญเย็นแข
เพลงนี้เป็นเพลงที่แม่เขาสอนร้องครับ
มีวันหนึ่งนั่งอยู่แล้วแม่บอกว่าร้องเพลงนี้ให้แม่ฟังหน่อย
แม่อยากฟัง ใช่ครับเพราะเพราะว่าแม่บอกว่าเป็นเพลงที่

ถึงจะมั่นใจนะครับยังมีสิทธิ์อยู่นะครับ
ในเรื่องของตัวช่วยยังเหลือสิทธิ์ใช้ได้อีกหนึ่งแผ่นป้ายนะครับ

แล้วเพลงในยกที่สามนี้นะครับ
บีมจะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ไม่ใช้ก็ร้องเป็นแน่แท้นะคะ
อยากเรียกกำลังใจให้อีกสักหนึ่งกรุ๊ป
แก๊งหนังใหญ่ฮะ ให้กำลังใจพี่บีมหน่อยฮะ

ได้กำลังใจกันไปแล้วนะครับขอให้โชคดี
ยกที่สามนะครับเงินทุนสะสมมูลค่า สามหมื่น บาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้าน
ยกที่สามเพลงมาครับ

อย่าดูหมิ่นชาวนาเหมือนดังตาสี
เอาผืนนาเป็นที่
พำนักพักพิงร่างกาย
ชีวิตเอ่ยไม่เคยสบาย
ฝ่าเปลวแดดแผดร้อนแทบตาย
ไล่ควายไถนาป่าดอน

หลั่งลงรถแผ่นดินไทย
จนผิวพันเกลี่ยมไหม

อุทธร
เพิงพักกายมีควายเคียงนอน
สาบควายกลิ่นโคลนเคล้าโชยอ่อน
ยามนอนหลับแล้วใฝ่ฝัน
กลิ่นโคลนสาบควายเคล้ากายหนุ่มสาว
แห่งชาวบ้านนา
ไม่ลอยเลิศฟ้าเหมือนชาวสวรรค์
หอมกลิ่นน้ำปรุงฟุ้งอยู่ทุกวัน
กลิ่นกระแจจันทร์
หอมเอ่ยผิวพรรณนั้นต่างชาวนา
อย่าดูถูกชาวนาเห็นว่าอับเฉา
มือถือเคี้ยวชันเข่า
เกี่ยวข้าวเลี้ยงเราผ่านมา
ชีวิตคนนั้นมีราคาต่างกัน
แต่ชีวิตชาวนาบูชากลิ่นโคลนสาบควาย
อย่าดูถูกชาวนาเห็นว่าอับเฉา
มือถือเคี้ยวชันเข่า
เกี่ยวข้าวเลี้ยงเราผ่านมา
ชีวิตคนนั้นมีราคาต่างกัน
แต่ชีวิตชาวนา บูชากลิ่นโคล
นสาบควาย
แม่ก็นานได้ ฟังเพลงนี้ทีนะครับ

แข่งขันในยกที่สามช่วงหน้า
เรามาร่วมเป็นกำลังใจให้น้องน้อยหนา
ร้องได้ผ่านฉลุยกันครับ
ร้องได้ให้ล้าน

ชีวิตคนนั้นมีราคา
ต่างกันแต่ชีวิตชาวนา
บูชากลิ่นโคลนสาบควาย
นักสู้หนึ่งสมัยจากมุมแดง
น้องน้อยนาสาวน้อยวัยใส
ที่มีหัวใจดวงน้อยเพื่อครอบครัว

เห็นพี่บีมเขาทำไปแล้วเรียบร้อยในยกที่สามนี้

ในวัยสิบปีมาอยู่บนเวทีของเรา

ในกระเป๋าส่วนตัวสามหมื่นบาท

และนี่ก็คือเพลงในยกที่สาม
ที่มีเงินทุนสะสมอีกสามหมื่นบาทถ้าทำได้นะครับ

ของน้อยนามาเลยครับ
ยังไม่ต้องวิเคราะห์หน้าน้อยหนาขอวิเคราะห์หน้าอากงก่อน สบาย
มากไหมคะกงได้ครับได้เลยเหรอคะเพลงนี้ชื่อเพลง
อะไรคะ นี่ อยากเจอคนจริงใจค่ะ เอาล่ะฟังอินโทร
ไปแล้วนะครับลักษณะเข้าทางน้อง
หน้าทีเดียวนะฮะแต่ก็ต้องถามตามกฎิกาครับตัวช่วยครับ
ยังไม่ได้ใช้เลยนะครับมีสิทธิ์ใช้ได้สองแผ่นป้ายในสามแผ่นนะครับในยกที่

ชูนิ้วก้อยกับนิ้วชี้
เป็นสัญลักษณ์ว่ารักเดียวใจดี
กระดิกนิ้วชี้อีกด้วยนะเธอ
เจอแต่คนใจดำชอบทำให้ช้ำสวง
เจอแต่คนลวงหลอกกันเสมอ
คนจริงจังจริงใจไม่เคยเจอ
อยากเจอคนจริงใจมีไหมแถวนี้
อยากเจอคนดีแถวนี้มีไหมเอ่
ถ้ามียกมือขึ้น นั่งและยืนอยู่ข้างหลัง
ส่งยิ้มอีกนิดถ้าจะคิดจริงจัง
และขออีกอย่างต้องโสดนะคะ
มีแฟนแล้วไม่เอารักเขาแล้วไม่ดี
มีไหมแถวนี้โปรดจงเสนอ
คนรักจริงจากใจฉันอยากเจอ
อยากเจอคนจริงใจมีไหมแถวนี้
อยากเจอคนดีๆแถวนี้มีไหมเอ่ย
อยากเจอคนจริงใจมีไหมแถวนี้
อยากเจอคนดีๆแถวนี้มีไหมเอ่ย
อยากเจอคนจริงใจมีไหมแถวนี้
อยากเจอคนดีแถวนี้มีไหมเอ่ย
ถ้ามียกมือขึ้น
นั่งและยืนอยู่ข้างหลัง

ถ้าจะคิดจริงจัง

ต้องโสดนะคะ

เอ่ย ขอบคุณค่ะ

ฝั่งของเรานี่ก็สนุกนะฮะ

ฝั่งหนังใหญ่ก็สนุกมากนะคะ

มีท่าเต้นด้วยครบเครื่องเลยทีเดียว

ขอให้เนื้อเพลงถูกต้องหมดเลยก็แล้วกัน
จะดีที่สุดนะครับ
ก็จบลงไปอีกคนนึงแล้วนะครับ
สำหรับยกที่สามนะครับ

คืนความคลื้นเครงให้
กับเวทีร้องได้ให้ล้านอีก
ครั้งกับเพลงอยากเจอคนจริงใจของน้อง
หนาแม้แต่ฝั่งคุณบีมยังอดใจไม่ไหวลุกขึ้นมาโยกช่วงหน้ามาฟังผลกัน
ครับไม่รู้ว่าจะยังครื้นเครงแบบช่วงนี้ได้อยู่หรือไม่ อดใจรอสักครู่ ร้องได้ให้ล้าน อย่าดูหมิ่นชาวนาเหมือนดังตาสี เอาพื้น
เป็นที่พำนักพักพิงร่างกาย อยากเจอคนจริงใจมีไหมแถวนี้อยากเจอคนดีๆแถวนี้มีไหมเอ่ย เป็นไงครับบีมยังตื่นเต้นเหมือนเดิม

เพลงของพี่บิมเมื่อกี้ก็ถือว่าเป็นเพลงที่ปลอดภัย
เพราะว่าเป็นเพลงที่เคยแกะแล้วก็ร้องให้คุณแม่ฟัง

ถ้าพลาดก็น่าจะเป็นแบบรัวลิ้นแต่เป๊กว่าไม่น่าพลาดอะ
รอบนี้เป๊กว่าน่าจะแบบว่าผ่านฉลุยทั้งคู่

เพลงที่สิบตื่นเต้นเกินไปเราก็ไม่ร้อง
ถ้าเพลงที่สิบก็หนึ่งล้านคนละหนึ่งล้านบาทนะครับ
ไม่ไกลนะทั้งคู่นี่เป๊กบอกเลย

เอาละ ทั้งสองท่านเตรียมตัวเตรียมใจกันให้ดีนะครับ
ยกที่สามนะครับเงินทุนสะสมมูลค่าสามหมื่นบาท
บีมและน้อยนาร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
ร้องได้ ร้องได้
อย่าอึ้งเลย
ยกที่สามนะครับเงินทุนสะสมมูลค่าสามหมื่นบาท
บีมและน้อยนาร้อง
ได้ครับ
ร้องได้ครับถูกต้องหมดทั้งสองคนเลยครับ

สะสมเงินทุนร่วมกันค่ะ สามหมื่น บาท
หมื่นบาทนะครับเป็นเงินทุนสะสมในยกที่สามนี้นะครับ
ก็ผ่านไปแล้วนะฮะสามยกถ้าทำแบบนี้ไปได้เรื่อย
เป็นเรื่องที่เป็นไปได้ไม่ใช่ไกลเกินฝันนะครับ
คนละหนึ่งล้านบาทนะครับแหมคู่นี้นี่
เป็นคู่ที่น่าจับตาเป็นอย่างยิ่งนะครับคุณผู้ชม

กว่าจะเจอคู่ที่เหมาะสมความรู้เรื่องเพลงไปด้วยกันได้
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเรื่องดวงด้วย
อย่างพี่บีมนี่เขาเปิดมาตัวช่วยก็คือเหมือนเขาเรียกน้ำเรียกปลา
พระสังทองได้เลยอะเขาก็ปั้งของเขาเลย
อยากได้ร้องผิดได้หนึ่งคำเขาก็ได้ของเขาเลย
อย่างน้องน้อยหนาเขาก็มีแบบว่าลักกี้ของเขาก็มีอากงอะ
นั่งแบบโหเป็นคุณซื้อให้อยู่นะคะ
ดีนะฮะอากงมาคนเดียวนะเป็นผู้ชายคนเดียวในบ้าน
นี่ถ้าในบ้านมีผู้ชายสามคนนึกว่าฮกลกซิลเลยนะ
เรียกว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำบ้านนะฮะ
เอาละครับคุณผู้ชมติดตามเชียร์คู่นี้กันได้นะครับ
คราวหน้านะครับกับร้องได้ให้ล้านนักสู้ชิงล้านครับ
ทางไทยรัฐทีวีแห่งนี้ช่องสามสิบสองทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์
หลังเคารพทงชาติแล้วทั้งสองวัน สิบแปดนาฬิกาตรงครับ
คุณผู้ชมค่ะทุกวันพระอาทิตย์มีขึ้นและมีลงค่ะ
ความหวังก็เช่นกันค่ะอย่าหมดไปภายในวันเดียวนะคะ

ถ้าอยากมีความหวังดูกันต่อเลยค่ะกับเกมต่อชีวิตค่ะ
แล้วกลับมาพบกับพวกเราได้ใหม่ในคราวหน้านะครับ
วันนี้พวกเราทุกคนขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ สมหวังกันทั้งคู่กับสองนักสู้พี่น้องต่างวัยที่ถึงกับกอดกันกลมหลังสิ้นเสียงประกาศครั้งหน้าก้าวเข้าสู่ยกที่สี่น่าจับตาจริง
สู้ทั้งสองจะฝ่าฟันสะสมเงินรางวัลไปได้เท่าไหร่วันนี้เวลาหมดแล้วกลับมาพบกับพวกเขาได้ใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีครับ
รอบนี้เราร้องเพลงกันด้วยความหวาดเสียวมากๆครับ

พวกเราสองคนจะไปถึงเงินล้านกันแน่ๆ

เห็นบอกเวลากลับบ้านทุกครั้งนี่ก็ต้องเอาน้ำล้างเท้าคุณแม่มาอาบ
คิดว่าแม่คือพระในบ้านพ่อคือพระในบ้าน

เป็นน้ำมนต์ครับที่อยู่กับตัวเราตลอด
พระที่ไหนก็ไม่ดีเท่าพระในบ้านนะ
เนียงเพียงหูก็รู้ว่านางช่างสุขจังลูกจ้างคนทางไร เราเล็งเห็นอะไรเดิมทีเราถึงได้สอนเขาในเรื่องของการร้องเพลง

แล้วจะต้องถึง รสชาติเป็นหนึ่งหนึ่งในสยาม ชมคลิปย้อนหลังได้ทาง YouTube ไทยรัฐ รับการแจ้งเตือน กด subscribe และกดกระดิ่ง
ก่อนใครครับ ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้